คุณผู้ชมคะส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมต้องตามต่อเมื่อวานเรานำเสนอไปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
แต่เรื่องมันน่าสนใจมากก็คือที่มีคนในครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูกชายสองคน
ขับรถออกไปช่วงสงกรานเนอะแล้วหายไปเลย ติดต่อไม่ได้เลยเป็นสิบวัน ใช่
เหลือลูกสาวคนโตเอาไว้ลูกสาวก็ร้องไห้ว่าติดต่อพ่อแม่และน้องอีกสองคนไม่ได้เลย
หายไปไหน คุยกันครั้งล่าสุดคือสิบเมษายน
คุณผู้ชมแล้วหายไปไหนอะ สุดท้ายเนี่ยวันนี้เราตามให้สิ่งที่เจอก็คือ
เจอรถของเขา แล้วเจอยังไงเจอรถเอาไปขายต่อค่ะ ครับ อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถคันนี้เอาไปขายต่อเฉยเลย
ทีแรกคิดว่าไปกันด้วยรถกระบะคันนี้ แต่ความจริงคือขายแล้วเหรอ เอ้า ค่ะ ขายแล้ว อะแล้วแล้วตัวคนไปไหนอะขายรถ

พ่อแม่ลูกสี่คนนี้ต้องบอกชื่อนะคะ
เป็นเด็กเราก็ต้องขออนุญาตบอกแล้วก็ให้ดูหน้าด้วย
เพราะว่าเหมือนกับเราต้องตามหาเขาอะเนาะ นายนิรุธบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดค่ะนางสาวนฤมลเพชรบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดค่ะเด็กชายนฤเบศอายุสิบสองเด็กหญิงหรินดาอายุเจ็ดขวบสี่คนนี้หายออกไป ครับ
แต่สิบเมษายนนะคะเหลือแค่ลูกสาวคนโตก็คือน้องอุ้ยนางสาว

นี่คือน้องอุ้ยลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้ค่ะ
แจ้งความคนหายเอาไว้แล้วที่สพบ้านไร่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
แต่ไงรถไปอยู่ที่เต็นต์รถมือ๒
เนี่ยคันนี้ เต็นท์นี้ชื่อว่าประเสริฐผลยูสคาสาขาอุดรธานี
รถก็มีการสดผ่านเพจของเต็นต์นะคะ
ขายรถคันนี้เมื่อสิบเมษายน
มันเป็นวันเดียวกันกับที่ครอบครัวนี้หายออกจากบ้าน
เต็นท์เฉยเลยอะ เมื่อวานนี้เจ้าของเต็นท์ก็เลยโพสต์ชี้แจงว่าผมไม่รู้เรื่อง อ๋อ
ดิฉันไม่รู้เรื่องนะ ซื้อรถคันนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อ่า
ตำรวจก็เลยตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของทั้งสี่คนที่หายไป
ปิดเครื่องค่ะ ไม่ใช่แค่ปิดเครื่องอย่างเดียว ปิดเครื่องนะ
ยกเลิกเบอร์ไปเลย เออก็ ยกเลิกเบอร์ด้วยเหรอ
ตรวจสอบได้ก็คืออยู่ในพื้นที่ลาดกระบังกรุงเทพ อืม
มันคืออะไรอะ ฟังข้อมูลตรงนี้มันงงไหมคุณผู้ชมเขาหายไปไหนอะ
แต่มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงครับ
เหมือนกับว่าสามีพระยาคู่นี้มีปัญหาการเงิน
เหมือนกับไปรวบรวมเงินของคนในพื้นที่หลายล้านบาท
แล้วก็มีปัญหาการเงินไม่แน่ใจว่าตั้งใจหายตัวไปหรือเปล่า

หนึ่งคือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินก็ตั้งใจจะเก็บตัวหาย
ตัวไปก็แต่มันก็เป็นสิบวันแล้วนะใช่ไหม หรือเป็นอุบัติเหตุ อันนี้น่าเป็นห่วงไงถ้าเป็น
อุบัติเหตุ ค่ะ แล้วยังหากันไม่เจอ หรือถูกใครจับตัวไป จะโอ้โหมันจะร้ายแรงถึงขั้น
ฆาตกรรมอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็ยิ่งน่าเป็นห่วงใหญ่ค่ะ ที่สำคัญก็คือเต็นท์
รถเขาบอกเขาไลฟ์เพื่อจะขายกระบะของของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนี้เนี่ย
ไลฟ์วันที่สิบเมษา ก็คือวันที่ครอบครัวนี้ออกจากบ้านไป
ลูกสาวคนโตที่อยู่ที่บ้านที่ไม่ได้ไปด้วยบอกก็ติดต่อได้วันสุดท้ายคือสิบเมษา
แล้วรถมาไลฟ์ขายอยู่ได้ยังไง เจ้าของเต้นเลยต้องรีบออกมาเลย อืม
ค่ะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องอุ้ย
ลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้นะฮะ น้องก็ยังร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ยืนยันว่าพ่อกับแม่เนี่ยยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยนะฮะ
คือความจริงวันนี้มีกระแสข่าวบางข่าวก็ออกมาบอกว่าน้องบอกติดต่อได้แล้ว
ใช่บางข่าวบอกเจอแล้วด้วย
ปลอดภัยดีแต่ยังไม่ขอออกมาเปิดเผยตัวตนอะไรประมาณอย่างนี้

แต่นี่ฮะนี่เราไปคุยล่าสุดวันนี้กับน้องอุ้ยนะฮะ
เมื่อวานร้องไห้วันนี้ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก

อุ้ยอายุสิบเก้าปีลูกสาวคนโตของครอบครัวนะครับ
ยืนยันว่าพ่อกับแม่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยนะครับ
แล้วก็ได้พยายามติดต่อไปยังบ้านญาตินะ
บ้านเพื่อนของพ่อกับแม่ติดต่อไปหมด
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าพ่อกับแม่
แล้วก็น้องของเขาทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่ไหน
หาอยู่ อืม แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมลูกบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย หาหมดแล้วครับ

ว่าแม่ไปไหนไม่บอกหนูสักครั้ง

มาที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่บ้านของครอบครัวนี่แหละ
ไม่มีร่องรอยของคนที่เหมือนกับจะมาพา
พาย้อนกลับมาดูที่บ้าน ก็ไม่ได้มีร่องรอยเหมือนกับมีคน
กลับมาอยู่ การมารื้อค้นเหมือนกับการมา ค่ะ
เอาตัวอะไรไปก็ไม่มีนะฮะ ส่วนพ่อของนายนิรุธนะหรือว่าปู่
ของน้องอุ้ยนี่นะฮะคุณปู่นะฮะคุณปู่ล้วน ยืนยันเช่นกันว่าลูกชายกับลูกสะพ้าย
ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย ตอนนี้ทางครอบครัวกังวลมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
สาเหตุที่น้องอุ้ยหลานสาวคนโตคำถามคือเอ้าทำไมไม่ได้ไปกับพ่อกับแม่
กับน้องด้วย ก็เพราะว่าน้องหลานสาวเนี่ยเขาต้องไปเรียนต่อ
ที่เชียงใหม่ค่ะคือก่อนที่จะหายตัวไปกันเนี่ย คุณนิรุธกับภรรยา
เนี่ยเขาไปส่งน้องอุ้ยลูกสาวคนโตเนี่ยเรียนต่อที่เชียงใหม่
แล้วก็น้องอุ้ยก็เพิ่งกลับมาที่บ้านที่สุโขทัยช่วงสงกรานต์ แต่
พ่อเนี่ยหายไปเลย กับน้องอีกสองคนพ่อแม่น้องอีกสองคน นายนิรุธ
กับครอบครัวเนี่ยขับรถไปส่งน้องอุ้ยเมื่อสองเมษายนนะฮะ เรียนอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วหกเมษายนนายนิรุธ กับครอบครัวก็คือเมียแล้วก็ลูกสองคน
เดินทางกลับมาที่สุโขทัย บอกลูกสาวคนโตว่าจะกลับบ้าน
เมษายนนี่เป็นวันที่ สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยขาดหายไป
สัญญาณล่าสุดนี่คือลาดกระบังนะ คือมาเจอแถวลาดกระบังนะ
น้องอุ้ยเนี่ยบอกว่าได้ส่งข้อความติดต่อกับพ่อ ทางแมส
ของโทรศัพท์เนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนั้น
พ่อบอกว่าจะไปเที่ยวแล้วติดต่อไม่ได้อีก
เลยนี่คือสิบเมษายนนะฮะ ส่วนตัวของลูกชายเนี่ยมี
ว่า ลูกชายมีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาการเงินอะไรทั้งหมดเนี่ย ไม่ทราบ
จริงเพราะลูกชายเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ว่าไปอยู่คนละ
อำเภออยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมที่วันนี้มาดูบ้านเนี่ยแหละแล้วไป
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอยู่ลูกสะพ้ายนี่เป็นคนอุตรดิษฐ์
รู้แค่ว่าเป็นนักบัญชีเขาก็จะรับทำบัญชงบัญชีอะไรพวกนี้
ตอนนี้ที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ รอให้ลูกชายกับลูกสะพ้าย

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
หมู่สามตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ก็คือบ้านของคนที่เขาขาดการติดต่อไปค่ะ

ได้คุยกับน้าสาวของนายนิรุธนางวิลินอายุห้าสิบสอง
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้เพิ่งกลับจากแม่สอดจังหวัดตาก
ยังไม่รู้เรื่องนะที่เนี่ยหายตัวกันออกไปจากบ้านสี่คนเนี่ย
ยืนยันว่าที่มีข่าวออกมาว่าที่เขาหายตัวกันไปเนี่ย
แล้วครอบครัวติดต่อได้แล้วเนี่ยไม่จริงนะไม่จริงนะฮะ
ยังติดต่อไม่ได้นะ
ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวที่บอกว่าตั้งใจหายหรือเปล่า
ตั้งใจหายตัวไปตั้งใจขาดการติดต่อเพราะเป็นหนี้หรือเปล่า

น้าสาวของนายนิรุธบอกว่าไม่จริงค่ะไอ้เรื่องหนีหนี้

ประเด็นขายรถน้าสาวของนายนิรุธบอกว่าไอ้เรื่องขายรถอะไม่รู้
ส่วนเรื่องของการย้ายออกจากโรงเรียนของเด็กอะ ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เ พราะ คนไปตั้งข้อสังเกตว่าตั้งใจย้ายลูกออกจากโรงเรียน อื ม
เหมือนเตรียมการจะหนีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย น้าบอกไม่รู้เรื่อง
ส่วนพี่ชายของนายนิรุธบอกว่าโกรธมากเลยที่โลกออนไลน์แชร์ข่าวว่าเจอแล้วอะ
ยังไม่เจอนะ ตั้งแต่นายนิรุธหายไปอะทุกคนใจหายแล้วก็เป็นห่วงมาก
อยากให้ตำรวจช่วยตามหาตัวหน่อยค่ะ
หนีหนี้อันนี้เรื่องจริงไหมนะ ก็ไม่รู้ไอ้นี่มันไม่มีใครรับรู้เขา
เขาก็ไม่บอกใครใครก็ไม่รู้ก็เขาสักคนเดียว อืม เรื่องนี้เราไม่มีเราเราไม่ทราบข้อมูลเลยใช่ไหมเรื่องนี้ อืมเห็นว่า ไม่รู้ค่ะไม่ทราบเลย
อยากจะให้ ให้ได้รับทราบข่าวดี อยากจะบอกอะไรถึงแกไหมคะแบบว่าให้ติดต่อกลับมาบ้างเถอะ

ก็เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงมาก
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องรถอีกทีนึง
ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะพี่อุ๋ย
บอกว่าอ้าวตำรวจไปตรวจสอบเต้นรถมือ๒
แล้วบอกว่าซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามขั้นตอนทุกอย่าง
หมายความว่ายังไงก็ซื้อกับครอบครัวที่หายตัวไปหรือเปล่า
เขามีคนขายต่อมาอีกหลายทอด

คือไลฟ์ที่ทางเต็นต์รถเขาไลฟ์ขายรถกระบะของคุณนิรุธ
คันนี้เนี่ยนี่คือสิบเมษายน

ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวลูกสาวบอกขาดการติดต่อสิบเมษา
คุณเอารถเขามาไลฟ์ขายได้ยังไง
คืออย่างนี้ฮะทางเต้นรถเขาชี้แจงว่ารถนี้มันมาหลายทอด
แล้วตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้ายังจำได้ก็คือที่น้องอุ้ยลูกสาวคนโตบอก
พ่อไปส่งที่เชียงใหม่ไปเรียนเนี่ยสองเมษายนค่ะแล้วพ่อบอกหกเมษาบอกจะกลับบ้าน
เนี่ยฮะคือวันเริ่มต้นขายรถวันแรกเลยเนี่ยคือหกเมษายนนะ
เขาขายรถตั้งแต่หกเมษายนแล้วอ๋อค่ะอ่านี่นะฮะขายมาสี่ทอดนะฮะ
ก่อนจะมาถึงเต้นรถนะครับเริ่มจากภรรยาของคุณนิรุธ
ก็คือนางสาวนรมนนี่นะฮะคุณแม่ของครอบครัวเนี่ย
ติดต่อขายรถกระบะให้กับคนแรกก่อนชื่อธนงศักดิ์
ขายหกเมษายนวันเดียวกับที่บอกกับน้องอุ้ยลูกสาวคนโตบอกอพ่อกลับแล้วนะจะกลับบ้านกันแล้วนะ วันนี้แหละขายรถนะฮะให้กับคนแรกคือคุณธนงศักดิ์ จากนั้นวันที่เจ็ด ค่ะ
เมษา นัดนายธนงศักดิ์ให้มารับรถที่ปั๊มน้ำมันที่เขื่อนนเรสวนที่จังหวัดพิศนุโลก
มีภาพอยู่เห็นไหมฮะเขานัดรับรถกันนะครับ
ทำสัญญากันเสร็จสับตอนนั้น สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีเจ็ดเมษายน
นี่ยังมีภาพนางสาวนรมนเนี่ยส่งมอบเอกสารให้กับนายธนงศักดิ์
แล้วเขาก็แยกย้ายกัน ถามว่าเอาแล้วไปยังไงต่อขายรถกระบะ ค่ะ
ก็ขับรถมาที่กรุงเทพ แล้วขายต่อให้กับคนชื่อประกิต อ่า อืม
ที่จังหวัดสมุทรปราการเขาก็เหมือนกับนายหน้าซื้อรถมือสองซื้อขาย
ซื้อขายกันไปเรื่อยธนงศักดิ์เนี่ยแปดเมษาขับลงมากรุงเทพ
ขายให้กับประกิจที่สมุทรปราการเป็นนายหน้าคนที่สอง
แล้วก็มีการขายต่อจากประกิจเนี่ยก็ขายต่อไปให้กับคนชื่อนัทธวุฒิ
อันนี้เป็นมือสามแล้ว เขาเป็นคนจังหวัดเลย ค่ะ
กันเป็นทอดอะนะ เนี่ยณัฐวุฒิคนที่สามเนี่ยขายให้นพพลคนที่สี่นะเป็นนายหน้าคนที่สี่ขายที่อุดรธานีอ่า แล้วสิบเมษายน
นบพลที่ได้รถมาเป็นคนที่สี่เนี่ย ก็ประกาศขายรถในเพจ เฟซบุ๊ก
แล้วก็มาจอดรถขายที่เต็นท์มือสอง ที่ อุดรธานี ให้ เดินทางปลอดภัยนะ คะ ลูกค้ามาถึงจุดื หมายปลายทาง อ่า ปลอดภัยนะคะ อ มก็มีการมา ไลฟ์อย่างนี้ อ่าสิบ ค่ะ
เมษายน สี่ทอด เริ่มตั้งแต่ติดต่อจะขาย หก เมษา การเสียเวลา เนาะ สี่ ทอด ค่ะ
แล้ว เจ็ดเม ษา ไปมอบให้กับค นแรก ก็ไล่มาเรื่อย จนถึงสิบ เมษา ตัว นี้เป็นรุ่น ไหนคะ Sevilla คัน นี้นะคะเป็นรถจากค่ะ
เขาขับมารับคุณนรมนหลังจากขายกระบะเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
เห็นลูกศรชี้ไหมครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเรา
เจอรถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าบ้านของในล้วน คุณพ่อของคุณนิรุธหรือว่าปู่ล้วน
บ้านของปู่อยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
คาดว่าอาจจะเป็นรถคันเดียวกับที่ขับไปรับภรรยาหรือเปล่า
แต่ถ้าขับคันนี้ไปรับกันแล้ว

แล้วมันหายไปไหนเนี่ยฮะ

ใช่ยิ่งงงว่าตกลงเขาหายกันไปไหนเนี่ยสี่คนนี้นะคะ
คือถ้าเป็นภาพวันนี้ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่แล้วรถคันนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ใช่ คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูภาพนี้หน่อย
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

วงจรปิดวันที่ เจ็ด เมษายน สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสี่แยกปลวกสูงอำเภอ
อันนี้ที่เราชี้อยู่นะคะที่พิจิตรค่ะจังหวัดพิจิตร
กระบะสีเทาทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามศูนย์ห้าสามสุโขทัย

หลังจากซื้อขายรถกันนะคะคนขับก็คือในหน้าคนที่หนึ่งอะค่ะ

กำลังขับไปขาล่องลงจังหวัดนครสวรรค์แล้วเข้ากรุงเทพ
เพื่อไปส่งต่อให้ในหน้าคนที่สองที่สมุทรปราการนะคะพี่อุ๋ย
ใช่ใช่ นี่คือภาพนี้

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันนเรสวนที่พิศนุโลก
ตรงนี้มันคือจุดนัดหมายกันทำเอกสารรับส่งรถ

ตั้งใจว่าจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
จะได้นำมาปฏิปต่อเส้นทางของรถคันนี้ อืม
แต่ภาพไม่มีแล้วเพราะว่าบันทึกภาพทับใหม่ไปแล้วอะค่ะ
เก็บไว้ดูได้แค่สิบวันมันวนไปแล้ว

เมื่อสักครู่นี้ที่บริเวณสี่แยกภาพเดียว

ที่เขาบอกเขามีหลักฐานว่าเอาผมซื้อก็ซื้ออย่างถูกต้องนี่แหละ
ส่วนการหายตัวไปอันนี้คนที่เขาซื้อขายรถเป็นทอด

คุยกับคนที่ซื้อรถคนแรกเลยฮะ
คนคนที่หนึ่งเลยเนี่ยคือคุณธนงศักดิ์ ที่ซื้อกระบะคันนี้นะฮะแล้วก็เนี่ย ค่ะ
ขับจะไปขายต่ออีกทีอย่างเงี้ยนะฮะคุยทางโทรศัพท์นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกเขาเห็นประกาศขายรถกระบะคันนี้ผ่านทางโซเชียลนี่แหละก็มีการติดต่อขอซื้อ
ขายกับเจ้าของรถ นัดหมายทำเอกสารรับรถส่งรถซื้อขายรถ
กันที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่เขื่อนนเรสวนที่พิศนุโลกทำ
เอกสารอะไรกันเสร็จสับเรียบร้อย ทางนางนรมนก็โอนเงิน
ปิดบัญชีรถให้กับตัวของคุณธนงศักดิ์นะแล้วคุณนิรุธสามีเขา
ว่าในรถเนี่ยมีเด็กอีกสองคนที่เป็นลูกอยู่หรือไม่
อย่างไรหลังจากทำสัญญาส่งมอบรถอะไรกันเสร็จต่างคนก็ต่าง
แยกย้ายก็เท่านั้น ส่วนรถกระบะที่คุณธนงศักดิ์เขาซื้อมาเนี่ย อืม
เขาก็เอาไปขายต่อให้กับคนที่ชื่อกริจที่อยู่ที่จังหวัดสมุทร
ปราการ เขาก็ไปขายต่อทันที เราไปที่จังหวัดเลยด้วยได้คุยกับ
อีกคนนึงอันนี้เป็นคนที่สามที่ซื้อนะอันนี้เป็นคนที่สามชื่อ
คุณณัฐวุฒินะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองโชคทวีเจริญยนต์กรุ๊ป บอกว่าหลังจากรู้ข่าวนี้ตกใจมากเพราะว่าตัวเขาเนี่ยซื้อรถคันนี้มาจากคนชื่อประกิตเป็นพ่อค้ารถมือสองที่จังหวัดสมุทรปราการก็ซื้อขายกันในเฟซแล้วก็กลุ่มไลน์ ตกลงซื้อขายกันเสร็จก็ได้ขายต่อไปยังเต็นท์รถที่อุดรธานีอีกทีนึง โดยส่งมอบรถกันในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จากนั้นก็ส่งต่อไปยังเต็นท์รถที่อุดร
ธานี โดยทั้ง ทั้งหมดเนี่ยที่มีการซื้อขายติดต่ออะไรกันเนี่ย ไม่เคยเจอกับครอบครัวสี่คนที่เป็นข่าวเลยนะ
เพราะว่ารถมันมาตั้งแต่ทอดแรกแล้ว
ก็เป็นระหว่างคนกลางเป็นพ่อค้าคนกลางประมาณนี้ครับ สุดท้ายแบบอยากให้ฝากถึงสี่คนนั้นเลยค่ะในประเด็นที่แบบเออตอนนี้แบบตกเป็นจำเลยอะเนาะอยากให้แบบออกมา อยากให้ออกมาครับอยากให้ออกมาอยากให้ออกมาแสดงตัว อยากให้ออกมาให้ให้ให้ให้ให้เห็นเลยว่าเออตัวเองไม่ตัวเองไม่เป็นไรนะ
ลูกก็จะได้สบายใจเอาใจช่วยครับว่าให้ลูกสบาย
ลูกสบายใจพ่อแม่สบายใจพวกผมก็สบายใจด้วย
คือถ้าฟังอย่างนี้ทางทางบรรดาคนซื้อรถกระบะ

เพราะว่าเขาขายมาตั้งแต่วันที่ส่งรถตั้งแต่เจ็ดเมษายนนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปเต็นต์รถประเสริฐผลยูสคาร์นะครับอยู่ที่อุดรธานีนะฮะ
ที่สุดท้ายเนี่ยนะครับได้เจอกับคุณเพียวนะคุณเพียวหรือว่าคุณนบพลพลรักษา
เป็นผู้จัดการเต็นต์รถนะครับบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาจากในหน้าชื่อนัทธวุฒินะ
เขาเป็นคนจังหวัดเลยนะครับ ซื้อเมื่อเก้าเมษายนยืนยันว่าไม่ได้ซื้อจาก
คนที่เป็นเจ้าของรถพ่อแม่ลูกนะ เมื่อรถมาถึงเนี่ย
ก็เช็ครถเช็คเอกสารก็ครบถ้วนดีทุกอย่างก็โอนเงินให้กับคนที่มาขาย
ตอนสี่โมงเย็นเก้าเมษาซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีเอกสาร
มีรูปถ่ายการซื้อขายบัตรประชาชนผู้ซื้อผู้ขายมีหมด
รถคันนี้เนี่ยซื้อมาราคา สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท วันนั้น
โอนไปให้กับนายนัทธวุฒินะเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เพราะวันนั้น
น่าจะโอนให้กับคนที่มาขายคนสุดท้ายมากกว่า
คุณนัทธวุฒินี่เขาเจ้าของคนแรกนี่ใช่ไหมอ่า
แล้วมีคนโทรมาถามบอกรู้จักเจ้าของรถไหม
พอดีเห็นโพสต์ขายรถคันนี้เนี่ยไปเอารถมาจากไหน
ก็ตอบไปว่าตอบไปว่าซื้อมาจากในหน้าไม่ได้ซื้อผ่านเจ้าของรถ
หลังจากมีข่าวออกมาว่าเจ้าของรถ เขาหายไปทั้งครอบครัวสี่คน
ทางคุณเพียวเนี่ยบอกว่าทางเต็นต์รถเนี่ยโอ้โหถูกกระแสสังคม
ตอนนั้นมองมาแบบในเชิงลบหมดเลยหาว่าไปรับซื้อของโจรหรือเปล่า
โจรไปซื้อไปปล้นรถอะไรเข้ามาหรือเปล่า
ค่ะแล้วเอารถมาขายหรือเปล่าหรือว่าไปถูกอุ้มฆ่าทั้งครอบครัว
เอารถมาขายหรือว่าเขายืนยันว่าไม่ใช่เลยนะฮะ
เขาซื้อมาอย่างถูกต้องแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เต็นต์รถของคุณเพียวเนี่ยบอกว่า
เฉพาะรถคันนี้นะขอหยุดการซื้อขายเอาไว้ก่อนแล้วกัน
เผื่อมันจะมีความสำคัญทางคดีกับตำรวจจนกว่าจะเจอทั้งสี่คนพ่อแม่ลูก
เราติดต่อซื้อกับพวกค้าพ่อค้าอีกรอบหนึ่งนะครับที่ที่อยู่เมืองเลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เจอลูกค้าไม่ได้คุยลูกค้านะครับตอนที่เราซื้อเราเราก็ดูข้อมูลต่างก่อน
ว่า ชุดโอนโอนลอยที่ลูกค้าโอนลอยมา ชื่อนามสกุลแล้วก็ เบอร์โทรแล้วก็บัตรประชาชน
แล้วก็มีรูปถ่ายยืนส่งมอบหน้ารถมีแล้วก็หน้าเล่มตรงชื่อเขาขายรถยังไง

แล้วเป็นไปมาไงจนมาถึงเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมถึงจะกล้าปล่อยรถคันนี้ไปเผื่อมีปัญหาทีหลัง
แต่ว่าผมผมก็มั่นใจว่าไม่มีปัญหาเรื่องรถแน่นอน
ตรงนี้ถ้าท่านมีปัญหาเกิดมีปัญหาทีหลัง
เราได้คุยกับพี่เบสแล้วว่าเราจะคืนรถกันที่สพเมืองเลย
ทันทีถ้ามีปัญหาแต่ตอนนี้ก็คือเอาไว้กับผมก่อน
เขาโอนให้คุณนัทธวุฒิที่มาขายเป็นมือที่สี่
โอนไปเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแต่เฉพาะรถของคุณนิรุธเนี่ย
แต่ว่าคุณนิรุธเขาไม่ใช่มือที่ขายให้เต็นต์นะ

สี่แสนสองหมื่นสองพัน อ่านี่ฮะตอนนี้ยังไม่ขายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนบอกเดี๋ยวเก็บไว้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแนะนำเยอะเลยว่า
ตรวจสอบจากเรื่องของการขายรถได้ไหม

สุดท้ายนะต้องถามตำรวจพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องถามตำรวจว่าตกลงแล้วยังไงกันเนี่ยครอบครัวนี้ที่หายตัวไป
ตำรวจสพบ้านไร่บอกว่า
ยังไม่มีการติดต่อกลับมาจากนายนิรุธและครอบครัวนะคะ
ยังติดต่อไม่ได้จริงค่ะ
หลังจากนี้จะเรียกคนในครอบครัวมาสอบปากคำเพิ่ม
เพื่อหาเบาะแสเพื่อช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นเชื่อว่าสี่คนพ่อแม่ลูก
ไม่น่าจะถูกทำร้ายประทุษร้ายเอารถไปขายหรืออะไร อืม

เพราะว่าน่าจะเป็นการเอารถไปขายเอง แล้วในหน้าก็ขายกันเป็นทอดทอดทอดไปอย่างที่พี่อุ๋ยเล่า ครับ
แล้วทำไมถึงติดต่อไม่ได้ ตำรวจบอกว่าก็ไม่รู้ เออ
ไม่มีสาเหตุอะ เบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาแค่นี้ อืม
คือสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ระดมทุนจากชาวบ้านมาเยอะเลย ครับ
เอามาลงทุน ไม่รู้ตัวเลขจำนวนเงินนะว่าเท่าไหร่นะคะ อืม

ครับ อาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากติดต่อใครไม่อยากคุยกับใคร
โดยเฉพาะเจ้าหนี้ หรือเปล่าอันนี้ตำรวจบอกนะคะ
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยเราไม่ติดต่อมาเลยผมว่ามันจะไปกันใหญ่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วลูกคนโตล่ะคะร้องไห้แบบติดต่อพ่อแม่ไม่ได้น้องหายไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณจะหายไปตลอดตลอดการเลยเหรอหรือยังไง
แล้วเด็กสองคนอายุแค่สิบกว่าขวบเขายังไงจะต้องเรียนหนังสือไหม

มันก็ดีกว่าที่จะไปเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
เอายังไงคุณนิรุธหรือว่าภรรยาถ้าฟังอยู่นะ

ลูกสาวคนโต คุณพ่อญาติพี่น้องเนี่ยเขาเป็นห่วงจริง ค่ะ
ขอให้ปลอดภัยถ้าเป็นเรื่องหนี้สินอะไร
ก็มามาคุยกันเอาให้ตำรวจเป็นคนกลาง
ทุกอย่างมันมีวิธีในการหาทางออกหรือว่าแก้ไขทั้งนั้นนะฮะ